คุณผู้ชมเชื่อเรื่องดวงไม่ถึงคาดกันไหมคะ?
คือบางคนมักจะมีคำพูดแบบนี้นะว่าเนี่ยเขายังไม่ถึงที่ตายครับ
มีฝรั่งคนนึงมาเที่ยวเมืองไทยค่ะแล้วเขาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้เลย
คือเหมือนแบบมันยังไม่ถึงที่ดวงเขายังไม่ถึงคาดนะคะ
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่เราเล่าเมื่อวานนี้
ที่มีแก๊งวัยรุ่นที่เป็นคู่อริกันเลย
กลุ่มใหญ่ประมาณสิบยี่สิบคนไปทะเลาะวิวาดกันแล้วไปยิงกันที่หน้าวัด
จนทำให้มีคนเจ็บไปสี่รายจับได้หมดแล้วยกเว้นมือปืนใช่ไหมคะ
คือล่าสุดวันนี้ตำรวจจับมือปืนได้แล้ว
แล้วพอไปไล่ตรวจสอบพื้นที่ความเสียหายอีกครั้งเนี่ย
ถึงได้เจอเรื่องราวของนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้ด้วย

อันนี้ภาพกล้องวงจรปิดของวัดเกาะหลักนะคะ
ข้างถนนสละชีพเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
บ่ายสามโมงห้านาทีสิบสามเมษายน
แก๊งวัยรุ่นทะเลาะกันแบบไม่เกรงใจใครเลย
แก๊งแรกสีแดงกลุ่มคนก่อเหตุคือม่องล่ายไร้โค้งนะคะ
กับแก๊งที่ถูกกระทำเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายคือวัยรุ่นหัวบ้านนะคะ
ฝั่งหนึ่งมายี่สิบอีกฝั่งที่ถูกยิงมีแค่สิบ
ตอนจังหวะที่เจอกันเนี่ยคำเหม็นกัน
และเข้าไปในวัดก็มีการยิงปืนขึ้นฟ้า

ทำให้ฝั่งที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยยิงปืนใส่กลุ่มคนบาดเจ็บเข้าไป
โดนไปสี่คนเข้าขาบ้างเข้าท้องบ้างนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวทั้งสี่คนที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงเนี่ย

เบื้องต้นอาการปลอดภัยทั้งสี่คนแล้วนะคะ
คือคุณหมอให้กลับบ้านในเช้าวันถัดมาได้แล้ว
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจเก็บปลอกกระสุนปืนได้
แล้วก็มีลูกกระสุนนัดหนึ่งอะค่ะ
มันถูกยิงข้ามไปโดนกระจกในร้านค้าบนถนนสละชีพ
ฝั่งตรงข้ามวัดเกาะหลักเป็นรูเบอร์เรอเลย
อันนี้คือกระสุนที่ตำรวจเขาเก็บได้ใช่ไหมคะ ครับ
เรามีภาพร้านค้าไหมคะที่มันเป็นกระสุนเป็นรูเลยอะ อะ
ทีนี้ตำรวจสพเมืองประจวบคิริขันเนี่ย
ก็ไปตามจับกลุ่มคนก่อเหตุได้จำนวนนึงแล้วล่ะ
แต่ที่ขาดคือมือปืน ล่าสุดจับได้แล้วนะคะ ครับ
ชื่อมีนา มีนาเป็นมือปืนอายุยี่สิบเจ็ดปี
พกเก้ามอมอมาด้วยไปเที่ยวงานสงกราน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปเจอนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันวัยเจ็ดสิบปี

เนี่ยนะไอจะมานั่งกินมะพร้าวกับน้ำมะพร้าว
ก่อนบ่ายสามโมงตรงนี้ทุกวันเลย
แต่เมื่อวานที่เกิดเหตุอะเมื่อวานเกิดเหตุตอนสามโมงห้านาทีใช่ไหม
เมื่อวานพอดีไอติดธุระ
ไอก็เลยมาถึงช้ามาถึงตอนสามโมงครึ่ง
แล้วจุดที่ไอนั่งคือจุดรูกระสุนนั่นแหละ
คือถ้าเมื่อวานนี้ไอมาตามเวลาปกติแล้วก็
นี่ เข้าหน้าอกเต็มเต็มแน่นอน

ถูกต้องนี่ที่ประจำ
โอ้โหนี่คือถ้าถ้าไม่ติดธุระเนี่ย

แต่เผลออาจจะมีคนเสียชีวิตหนึ่งก็ได้
เมื่อกีโอเช่นก่อนผมมาหน้า

แต่ผมโกรธ ผมไม่ได้จองตั๋วมาเที่ยวเมืองไทย
เพื่อมาเจออะไรแบบนี้เพื่อมาดูวัยรุ่นทะเลาะกันแบบนี้
แล้ววัยรุ่นไทยคนไทยเนี่ยเขาเป็นอะไรกันเหรอ
ทำไมเขาพกปืนมายิงกันหน้าวัด นี่ฝรั่งถามนะ
คือเราเองก็งงนะไม่ใช่แค่ฝรั่งงงนะ
เนี่ยแล้วดูสินะต่างชาติเขาก็เลยงงโอ้โหอายเลยเนี่ยแบบเนี้ย
อะ มีนานะคะมือปืนถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พกพาปืนยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ